เรื่องอะไรที่มันไม่ค่อยดีเนี่ยเอาออกไปก่อน
มาดูเรื่องดีเรื่องที่แบบทำบุญทำอะไรดีกันดีกว่า

สองนักแสดงที่เป็นคู่จิ้นคู่ขวัญในยุคนี้เลยแหละ

ด้วยกระแสแม่กรเกดเนี่ยยังโอ้โหยังคงฮอตฮิตไม่เลิกนะ
ก่อนหน้านี้เขาบอกว่าประกาศข่าวดี
เตรียมจะไปจัดกิจกรรมแฟนมิตติ้งที่กัมพูชา
ล่าสุดก็ขอเอาใจแฟนคลับในเมืองไทยกันด้วยค่ะ

บอกเลยว่าแฟนละครจุใจอย่างแน่นอนค่ะ

เบลล่าบอกว่าเตรียมจะไปร่วมงานบุญ

มีงานบุญกับพี่โป๊ปด้วยสร้างอาเรีย
สิ้นปีนี้ค่ะคือความจริงแล้วเป็นโครงการของพี่โป๊ปค่ะ
ถ้าเป็นงานบุญเบลสะดวกมากเต็มที่เลยค่ะ

ก็คือแบบตั้งใจอยากจะสร้างอาคารเรียนให้กับน้องๆโรงเรียนที่หาดใหญ่

พี่โบได้ลงเอาไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ
ส่วนอีกหนึ่งบทบาทค่ะคุณผู้ชม
ที่หลายคนตกออกตกใจว่าเฮ้ยเบลล่าจะเล่นได้เหรอ
แล้วจะต้องเปลืองเนื้อเปลืองตัวขนาดไหน
เพราะว่าเบลล่าจะต้องมารับบทเป็นโสเพณี

พี่แดงธัญญาเนี่ยเอ่ยปากชมมาให้ได้หน้าบานกันแล้วด้วยนะคะ
ล่าสุดเนี่ยเบลล่าบอกเลยว่าเป็นบทที่ท้าทายมาก

บอกให้แฟนคลับสบายใจนะว่าเรื่องนี้เล่นเต็มที่ก็จริง

ก็ลบตัวเองไม่ได้เอาตัวเองเล่นอยู่แล้วอะค่ะ
แล้วก็พยายามจะคุยกับพี่ออฟเยอะเรื่อง
เรื่องของเรื่องของบทเรื่องของวิธีการแสดงออกอะไรอย่างนี้ค่ะ
พี่อ๊อฟก็จะช่วยเยอะมาก
ถ้านับจากตัวอาชีพก็แรงที่สุด
ก็งานนี้พี่เวียสบายใจได้นะคะ
เพราะว่าถึงแม้ว่าบทบาทจะเป็นโสเพณี
แต่ชีวิตจริงก็เป็นของพี่เวียนะคะ